ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่ไม่ต้องอาศัยความสามารถพิเศษใด

ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
เกมต่อชีวิต
สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต
เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับรู้จักโรคดักแด้ไหมครับ
ครอบครัวที่มากู้วิกฤตในวันนี้มีเด็กที่เป็นโรคนี้อยู่สองคนในครอบครัว
เกิดจากแม่ที่มีความบกพร่องด้านการเรียนรู้ทำให้การตัดสินใจมีครอบครัวไม่เป็นไปอย่างที่ครอบครัวควรจะเป็น
ภาระในการเลี้ยงดูเด็ก ลูกหลานจึงต้องตกเป็นของคุณยายที่ป่วยเป็นโรคไทรอยด์เป็นพิษไปชมเรื่องราวพร้อมกันครับ
ไม่มีเพื่อนคนไหนที่อยากคบหนูเพราะว่าเขารังเกียจค่ะ แต่หนูไม่สนใจ
หนูชื่อเด็กหญิงเบญจลักษณ์สองเมือง ชื่อเล่นชื่อน้องน้ำหวานค่ะ อายุ สิบสอง ปีค่ะ ที่บ้านมีกัน แปด คนค่ะ
มีแม่มีพี่มีหลานสี่คนค่ะ
คุณยายสำเนียงจ้ะอายุสี่สิบเก้าปี

ลูกสามีเก่ามีส้มมีตานแล้วก็ลุงธิดาจ้ะ

คนที่สี่นี่คือชื่อน้ำหวาน

พ่อชาญจากไปปีกว่าค่ะ
จากไปแล้วด้วยโรคไตวาย

อยากกลับบ้านก็มาหาพ่อหาแม่เขา

พูดว่าถ้าพ่อตายแล้วพ่อเสีย
ก็อยู่กับย่าอยู่นี่อยู่กับปู
อยากทำศาลให้พ่อค่ะ พ่อจะได้ไม่ร้อนแดด แล้วก็หนูเลิกเรียนมาหนูก็จะพาน้องไปกราบไหว้ พ่อเป็นคนดีมากเลยค่ะ พ่อเขารักหลานทั้งสองคนมากค่ะ แต่หลานสองคนเป็นโรคผิวหนังโรคดักแด้
ค่ะ
ตาลกับเมย์ เป็นลูกของอาสามีคนแรกของตาลจ้ะส่วนดำนี่เป็นลูกสามีคนใหม่จ้ะของตาลจ้ะ สามีของเขาอะทั้งสองคนอะทิ้งไปหมดเลยทิ้งตาลนะจ้ะตาลอะก็ไม่ค่อยเต็มอะเนาะเป็นตั้งแต่เด็กสมองเขาแบบช้ามากเขาไม่ค่อยดูลูกอะเขาไม่จับยังไงเขาเลี้ยงไม่เป็นเนี่ย มีแต่ยาย เลี้ยง
สงสารน้องเมย์กับน้องปาล์มค่ะ พอหนูเลิกโรงเรียนมาหนูก็ มาอาบน้ำให้น้องค่ะ ก่อไฟต้มน้ำอาบให้น้องค่ะ
พี่หวาอาบน้ำให้หนู อาบน้ำสบายขึ้นเลยค่ะ หนูเจ็บผิวมากค่ะ
บางครั้งถ้าร้อนเขาก็แสบค่ะ ถ้าเขาคันมากๆเขาจะร้อนหนูก็เลยพาเขาไปอาบน้ำค่ะอาบน้ำแล้วก็จะดีขึ้นค่ะ
เอาเจลมาทาตัวค่ะ ลูบๆทาท้อง ทาขา ทาผิว ทาร่างเด็กก็ทาหน้าค่ะ
อากาศเย็นแบบพอประมาณใช่ไหมคะเขาก็จะตัวขาวๆค่ะ ไม่ลอกมากค่ะ
พี่หวานหนูปวดฉี่ บางครั้งน้องเดินไม่ได้หนูก็ได้อุ้มค่ะ อุ้มน้องแล้วก็ไปวางไว้ค่ะ
วางลงที่โถค่ะ หนูจะดูแลหลานหนูจนจนกว่าหลานหนูจะหมดลมหายใจค่ะ
แม่โชคดีได้มีน้ำหวานคอยช่วยแม่เขารักหลานดีมาก
เธอรักพี่หวานมากเลยค่ะ
บางทีนอนกลางคืนเนี่ยไม่ได้หลับได้นอนคือยายต้องรีบมาลูบให้เพราะว่าถ้าปล่อยให้เขาถูเองนี่เล็บเขามันงอเลือดฉีกเข้าไป ยายก็เลยต้องลูบให้เขา
สงสารจริงๆกับหลานเนี่ยไม่มีโอกาสได้หายเลยนอนก็แสนทรมานมองบางครั้งน้ำตาไหล ทำไมลูกยายเป็นแทนได้ยายจะเป็นยายไม่อยากให้หนูเป็น แต่ทำไมจะต้องมารับกรรม
ถึงได้เกิดมาเป็นแบบนี้ รายได้เงินคนพิการหลานแล้วก็ของแม่เขาคนละแปดร้อยก็สองพันสี่สามคนแม่ลูก
ต้องไปตัดอ้อยไปสางสางแล้วก็ตัดกับมัดก็เกือบทั้งวันกว่าจะได้เงินสองสามร้อย บางครั้งก็ไปงมหอย
ที่บ้านเราก็จะกินน้ำพริกเป็นอาหารหลักค่ะบางครั้งก็กินข้าวเปล่าค่ะ
น้ำปลาค่ะบางครั้งก็หมดค่ะ
แล้วก็ไปขอเกลือย่ามาค่ะกินกับเกลือ
เป็นลูกคนแรกของคุณแม่สำเนียงสองเมืองจ้ะ
ตัวก่อนอยู่จังหวัดจันทร์ทำงานรับจ้างทั่วไปจ้ะ

ก็ได้ย้ายมาอยู่กับแม่ที่จังหวัดอุดรจ้ะ
เกิดอุบัติเหตุรถล้มมอไซค์ล้มที่จังหวัดจันทร์ค่ะ
พอออกจากโรงพยาบาลก็ถอดเฝือกออกเลยจ้ะ

อยากจะหัวเข่าดีขึ้นแล้วก็ทำงาน
พ่อแม่คุณวิชาในใจกว้าง ยอมรับ
เขาก็ว่าเออมาอยู่กันเลย
ไม่ต้องพาลูกพาหลานมึงเล่ไปไหนหรอก
อยู่ช่วยพ่อช่วยแม่ทำน้าไปนี่แหละ
ยายทำนาก็ช่วยแม่ทำ
ที่ตรงนี้เป็นที่ของแม่
แม่ก็อนุญาตให้ลูกสะพ้ายมาอยู่

ตอนนี้ก็คุณยายเองก็ไม่แข็งแรง

เหนื่อย หอบ

ทำเพื่อนลูกกับหลานค่ะ
เมื่อไหร่ไม่รู้ใครจะรับช่วงต่อ
จะดูแลหลานสองคนนี่ต่อจากยาย
แทนแม่ค่ะ หนูจะสู้เพื่อครอบครัวค่ะ
ความฝันของยายเนอะอยากจะทำให้หลานเนี่ย
คืออยากมีบ้านให้เขาอยู่ดีให้หลานวิ่งเล่นดี
อยากปูกระเบื้องให้หลานแต่เขาจะได้วิ่งเล่นแบบสบายเพราะเท้าเขา
อยากปลูกกระเบื้องให้น้องแล้วก็ติดฝ้าก็พอแล้วค่ะ
เพราะว่าพื้นอย่างนี้เขาก็สะดุดบางครั้งเขาก็ล้มเลือดถลอก
แม่เขาก็กลัวติดเชื้อค่ะ หนูอยากไปโรงเรียนค่ะ ไปสนามเด็กเล่นหนูขวัญอยากหา
ยายไม่อายที่หลานของยายเป็นอย่างนี้
มันเชื้อสายของเราไง เลือด เนื้อเชื้อไขของเรา
เท่ากับเลือดของยายเหมือนกัน รักเขาที่สุด

หนูเพราะว่าเขารังเกียจค่ะ ก็เสียใจค่ะ
หลานเขาไม่ได้ผิดอะไรค่ะที่เขาเกิดมาเป็นแบบนี้
หนูไม่สนใจ เพราะนี่คือครอบครัวที่หนูรัก
บางทีความเจ็บปวดที่เราต้องเจอนะครับอาจจะดูเบาลงไปเลย
เมื่อเทียบกับความเจ็บปวดที่น้องพามี่แล้วก็น้องเมย์กำลังเผชิญอยู่ในตอนนี้
และความเข้มแข็งที่เรามีอาจจะเทียบไม่ได้กับความเข้มแข็งจากหัวใจของเด็กอายุสิบสองอย่างน้องน้ำหวาน
ครอบครัวน้องน้ำหวานอยู่บนเวทีเกมต่อชีวิตแห่งนี้แหละครับ

ยายสำเนียงมีลูกด้วยกันทั้งหมดก็คือสี่คนใช่ไหมครับ
คนน้ำหวานนี่คือคนสุดท้องแล้ว
แล้วก็มีพี่น้องอีกสองคนอีกสองคน
น้ำหวานพี่เอขอชื่นชมหัวใจที่แข็งแกร่งและเข้มแข็งของหนูนะลูก
แล้วที่หวานต้องรักน้องสองคนนี่เด็กคนนี้นะฮะ
ดูแล อาบน้ำป้อนข้าวทำทุกสิ่งทุกอย่างโดยที่ไม่รังเกียจน้องเขาเลย
จนเพื่อนไม่มีใครเล่นกับหนูเลยเหรอลูก

อีกหนึ่งความสะเทือนใจนะครับนั่นก็คือภาพที่ผมเห็นน้องบอกว่าน้องอยากจะสร้างอะไรนะลูกสาร
ก็เหมือนทำให้พ่ออยู่เหรอลูก

เป็นโรคไตวายค่ะขั้นสุดท้ายค่ะ
ตอนที่พ่อยังมีชีวิตอยู่อะลูก พ่อดีกับหนูยังไง
หนูอยากกินอะไรพ่อก็ให้ทุกอย่างค่ะ

บางครั้งหนูก็ไปช่วยพ่อล้างไตใช่ไหมคะ

เดี๋ยวมันจะติดเชื้ออย่างนี้ค่ะ

ก็ไม่ค่ะหนูก็รักพ่อถ้าติดก็ติดไปด้วยกันค่ะ
จนวันหนึ่งพ่อเริ่มล้มป่วยลง

ตอนนี้เงินทองก็เริ่มขาดแคลน
ก็เลยต้องเอารังน้ำยาล้างไตมีประโยชน์มาก
เขาไม่ทิ้งก็เริ่มเอาออกไปขาย

ขายแล้วได้เงินครั้งละกี่บาทนะลูก
บางครั้งก็สองสามร้อยค่ะ

บางครั้งก็มาซื้อนมซื้อแพมเพิร์สซื้อกับข้าวให้ลูกหลานกินค่ะ
แล้วทุกวันนี้หนูกินข้าวกับอะไรเป็นหลัก

บางครั้งไปวัดย่าก็เอาพวกกับข้าวที่อยู่วัดมาให้ค่ะ

ไข่อะจริงแล้วย่าเนี่ยเขาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ใช่ไหมลูก

ก็จะมีไข่ออกมาเรื่อยพวกเรากินไข่ได้
แต่น้องปามี่กับน้องเมย์ล่ะลูก
ก็บางครั้งก็กินค่ะเพราะว่าไม่มีอะไรจะกินค่ะ
ไม่แล้วเขากินไข่ได้เหรอยาย

กินไม่ค่อยได้จ้ะหมอสั่งหมอห้าม เพราะว่าโรคที่น้องเป็นนะครับ ไข่แสลง คือกิน

แต่ก็ต้องกิน เพราะถ้าไม่กินไข่เลยก็จะได้กินแต่ข้าวเกลือแล้วก็ ใช่ค่ะ
น้ำปลา เท่านั้นก็เป็นอย่างเงี้ยเหรอลูก เขาก็ต้องฝืนกิน ใช่ค่ะ

หนูชอบไข่มาก
แล้วอยากกินอะไรไหมลูกอยากกินอะไรอีกไหม
ปลาดับหมูค่ะ

ส่วนใหญ่หนูกินข้าวกับอะไรกับไข่เหรอลูกค่ะ

ยายยายต้องเป็นเสาหลักของบ้านอยู่ในตอนนี้

ได้รายได้มาจากอะไรครับตอนนี้ทำอะไรยาย

คือก็เป็นรายวันนะสิครับถ้าอย่างนี้

ใครมี รับจ้างอะไรยายก็ทำ

แต่งานหลักก็คือพยายามถ้ามีไล่อ้อยก็คือตัดอ้อยแหละ
มาพูดถึงแม่ของน้องเมย์และน้อง

น้องตานมีสองคนนี้ตอนอายุเท่าไหร่ครับ

ต้องขอบอกก่อนว่าเราจะเห็นในภาพเรื่องราวชีวิตเนี่ย

แต่น้องมีความบกพร่องทางการเรียนรู้การรับรู้การสื่อสาร
บางครั้งแล้วเห็นอาจจะพูดคุยรู้เรื่องนะครับ
แต่ว่าเรื่องการตัดสินใจเหมือนเด็กมาก
น้องมีความบกพร่องตัดสินใจอยู่กินกับพ่อเด็กสองคนนี้
วันดีคืนดีคือไม่รู้มาก่อน ว่า ในร่างกายของทั้งสองคนเนี่ย
มียีนด้อยด้วยกันทั้งคู่
เมื่อเกิดยีนด้อยเนี่ยอันนี้ก็คือหลักทางการแพทย์นะครับ
ที่คุณหมอท่านได้ให้ความรู้กับเรามา
ก็คือคุณพ่อคุณแม่เนี่ยอาจจะไม่ได้มีความบกพร่องทางด้านพันธุกรรม
แต่ว่ามียีนเนี่ยนะครับแล้วก็มาเจอก็เลยคลอดน้องออกมา

แล้วก็ ที่น่าสะเทือนใจอีกเรื่องหนึ่งนั่นก็คือ
มีผู้ชายอีกคนนึงเข้ามาในบ้านหลังนี้พูดคุยกับน้อง
น้องก็คิดว่าคนนี้เป็นคนดี
อุ้มลูกน้อยสองเดือนออกจากบ้าน

แม่คนนี้เขานั่งน้ำตาเข้าน้ำตาออกว่าลูกฉันหายไปไหนไปกับหลาน
กลับเข้ามาในบ้านหลังนี้อีกครั้งหนึ่งก็คือเจ็ดเดือนผ่านไป

น้ำตาบอกแม่เขาทิ้งหนู
ส้มก็ไม่ไหวแล้วใช่ไหมลูก

ขับมอเตอร์ไซค์ไปรับน้องค่ะตอนจังหวัดจันทร์ค่ะ
หมาตัดหน้ารถแล้ว เบรกมาเร็วแล้วเบรกกระทันหัน
แล้วเป็นยังไงบ้างอะตอนนี้ ก็

มันไม่เข้าที่อะค่ะกระดูกอะค่ะ ไม่มีเงินไปรักษา
ก็ปล่อยไว้อย่างนี้เหล็กเหล็กก็ไม่ได้ดาม

กลับมาอยู่กับแม่กี่ปีแล้วอะ
ก็ได้ปีกว่าแล้วค่ะ

อยู่กับแฟนเก่าจังหวัดจันทร์ค่ะเออมาเลี้ยงที่นี่คนหนึ่งอยู่ที่จันทร์สามค่ะ ค่ะ อยู่ที่จันทบุรีสาม แล้วก็เอามา
กลับมาคนนึงค่ะ
ยายกลับมาถึงเรื่องยายบ้าง
เห็นบอกว่ายายอะจริงแล้วเนี่ยที่ทำไมดูเป็นคนมีอายุขนาดนี้
เพราะว่าเป็นโรคประจำตัวใช่ไหมฮะจ้ะ
มันเป็นโรคด้วยเป็นโรคคือโรค

เหนื่อยหอบ

คือถ้าอาการมันกำเริบหนักแล้วเป็นถึงขั้นไหนครับ

อาการที่ยายเป็นไทรอยด์เนี่ยครับกำเริบบ่อยไหม

ถ้าวันนี้คุณแม่เราเป็นอะไรไปภาระที่ดูแลหลานสองคนเนี่ยหวานอาสาที่จะดูเหรอ?

เพราะว่าถ้าเกิดไม่ดูเขาก็จะอยู่ยังไง

แล้วตอนนี้เวลาที่น้องนอนนอนกันยังไงที่หลับที่นอนนะลูก
ก็นอนอยู่ที่ที่นอนนั่นแหละค่ะ
ผมมีรูปที่นอนที่น้องสองคนนี้นอนทุกวันทุกวันให้กับคุณผู้ชมได้เห็นกันครับ
นี่คือที่นอนที่น้องนอนอยู่ปัจจุบันนี้ครับ
หนูสภาพเนี่ยคือมันไม่ไหวแล้วอะ
แล้วถ้าเวลาเราปูผ้าไปโอเคปูได้ฮะ
แต่ผ้าเนี่ยมันกันฝุ่นกันไรกันฉี่กันไอ้แบคทีเรียอะไรพวกนี้มันไม่ได้แล้ว
แล้วสภาพผิวของน้องนะลูกเขาไม่ใช่คนอย่างพวกเราที่มันพอที่จะรับได้ค่ะ
แล้วดูหมอนที่หนุนเก่าแล้วเก่าอีกขาดแล้วขาดอีก

เวลาที่เขาเจ็บเขาคันเขาก็พูดไม่ได้เขาก็บ่นไม่ได้มียังไงเขาก็ต้องรวยกันอย่างนั้นเนี่ย
ยายหนูทีมงานที่ไปถ่ายทำพอกลับมาบอกว่าเห็นสภาพที่นอนแล้วบอกว่ารับไม่ได้
ทนไม่ไหวจริงๆก็เลย รวบรวมเงินกันในตอนนี้ ซื้อที่นอนยางพาราอย่างดียางพาราแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วพร้อมกับชุดเครื่องนอนเนี่ย เดี๋ยวเอาไปมอบให้ที่บ้าน
คือน้ำใจจากทีมงานของเรานะฮะน้องรวบรวมกันเอาปูให้น้องได้นอนเพราะว่ามันไม่ไหวแล้วแล้วก็เดี๋ยวถ้าน้องมันเป็นอะไรไปมากกว่านี้
แล้วก็ทั้งนี้และทั้งนั้นมันเป็นน้ำใจเล็กน้อยจากพวกเราทั้งหมดทุกคน ที่ทำรายการและรวมทั้งผมด้วยเอาไว้เป็นขวัญถุงซึ่งไม่เกี่ยวกับเงินรางวัลในช่วงหน้านะครับอันนี้เก็บไว้
สิ่งที่จำเป็นที่จะต้องใช้ก่อน ช่วยกันจริงๆเขาตั้งใจจริงๆนะแม่นะ ดูนะลูกนะหวานหวาน มาถึงพูดถึงหวานบ้างวิกฤตของบ้านเราอะลูกตอนนี้ที่เราเจอ
แสนสาหัสเลยคือเรื่องอะไร ก็เรื่องบ้านค่ะ เพราะสภาพบ้านของเรามันเป็นยังไงล่ะลูก เป็นเป็นเป็นปูนไม่
กระเบื้อง บางทีน้อง
วิ่งไปก็ล้มถลอกก็กลัวน้องติดเชื้อค่ะ

น้ำหวานจะเอาทุนไปทำอะไรก่อนลูก

แล้วก็ไปทำห้องให้น้องอยู่ดีค่ะ

และขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองทั้งบ้านนะลูก
ขอให้มีแต่สิ่งดีเข้ามา
คุณผู้ชมครับคนพิการสามคนในบ้าน

คือภาระที่คุณยายสำเนียงและหวาน
เด็กอายุสิบสองปีกำลังแบกรับอยู่
และนี่คือโอกาสครั้งหนึ่งในชีวิตที่ครอบครัวของเขา

ช่วยเป็นกำลังใจให้ครอบครัวของน้องหวาน

คว้าเงินทุนไปต่อชีวิตสูงสุดได้หรือไม่
เกมต่อชีวิตช่วงหน้าครับ
ในการ์ตูนเรื่องธอมแอนเจอรี่
จมูกทอง
จมูกธอม